แล้วก็แฟนในพื้นที่ของเชียงใหม่
จะได้ดูฟุตบอลระดับทีมชาติชุดใหญ่อุ่นเครื่องนะครับ
สองเกมก็จะเล่นในรอบตัดเชือกกันก่อน
แล้วก็ใครชนะเข้าชิงใครแพ้ก็เล่นนัดชิงอันดับที่สามนะครับ งานเนี่ยมี
ข่าวกันวันนี้แหละครับในช่วงสายๆที่ผ่านมานี้เองครับ เชียงใหม่รับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพนะครับที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ท่ามกลางสักขีพยานอย่าง คุณนพล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมเดินทางไปด้วยมาโนโพ
แล้วก็ไปลุ้นในการจับสลากในการประกบคู่ครับ
ผลออกมานะครับก็จะแข่งขันเกมแรกเนี่ยยี่สิบสองกันยายนครับ
ใครแพ้จะเล่น ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ ห้าโมงครึ่งเป็นคู่แรก
และผู้ชนะนะครับจะเล่นรอบชิงชนะเลิศในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
ส่วนตัวผู้เล่นจากต่างแดนทางมาดามแป้งผู้จัดการทีมยืนยันนะครับว่าชนาธิปสงกระสินจากฟอนตาเล่แล้วก็สุประโชคสารชาติจะมาแข่งขันในรายการนี้แน่นอน
แต่ว่าจะขาดนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาพลังไดนาโมที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เดินทางมาไม่ได้นะครับ
ก็มันตรงในช่วง ไปทินที่ฟีฟ่าวางเอาไว้นะครับสโมสรก็ปล่อยตัวมาแข่งขันอยู่แล้วนะครับ
แข่งขันครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาแข่งในรอบสามปี
แต่หากย้อนกลับไปครั้งล่าสุดนะครับจัดที่เชียงใหม่ในปีสองพัน
ขณะนั้นเป็นผู้ช่วยวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์นะครับ
ตอนนั้นมาเป็นผู้ช่วยก็อดีตเคยเป็นล่ามมาก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ตามวินดี้วินฟรีดเชฟเฟอร์มาแล้วก็ทำงานในไทยต่อเนื่องมาเลย
ส่วนทีมที่เข้าร่วมครั้งนี้นะครับมีเพียงมาเลเซียที่เคยเป็นแชมป์สองครั้ง
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนบัตรเข้าช
การแข่งขันนะครับนายพิชัยเลิศพงศ์อดีศรนายกอบจเชียงใหม่
ในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขันบอกว่าวางไว้ที่ใบละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
โดยที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็คือฝั่งมีหลังคาส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้าม
อัศจรรย์หลักนะครับหรือว่าหลังประตูก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทราคาเดียว
มองว่าเป็นราคาที่ไม่แพงและเชื่อว่าจะขายบัตรได้อย่างน้อย
หมื่นใบต่อแมชที่ไทยลงแข่งขันแน่นอนครับ